วันนี้มีคลิปที่เผยแพร่ไปในสังคมออนไลน์

เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนรถเมย์นะฮะ
เป็นรถร่วมบริการสายหนึ่งสอง
สายหนึ่งสองสี่เนี่ยวิ่งระหว่างสนามหลวงกับศาลายานะครับ
คือเรื่องของรถร่วมบริการเนี่ยถูกวิภาควิจารณ์เยอะ
ทั้งเรื่องการขับเร็วเรื่องการบริการของโชเฟอร์
ของกระเป๋ารถก็แล้วแต่นะครับ
แต่ว่าคลิปที่เกิดขึ้นในคลิปนี้เนี่ย

กระเป๋ารถเมย์ซึ่งเป็นผู้หญิง

รุมกันไล่คุณลุงคนหนึ่ง
ซึ่งโอ้โหอายุเจ็ดสิบแปดสิบแล้วเป็นผู้ชาย

แล้วก็เหมือนกับว่ากระเป๋ารถเมย์คนนี้
ก็พูดจาไม่ดีกับผู้โดยสารคนอื่นด้วย

เขาบอกว่าคุณลุงไปจับก้นกระเป๋ารถเมย์ก่อน

เดี๋ยวเราตรวจสอบให้แบบทุกแง่มุมเลยนะฮะ

ที่มีผู้โดยสารที่อยู่บนรถคันนี้เขาเห็นเหตุการณ์

คุณลุงเสื้อสีขาวที่ใส่หมวกนะฮะ

เหมือนกับพยายามจะขอความช่วยเหลือ
สุดท้ายก็โดนไล่ลงจากรถนะครับ
ผู้ที่ถ่ายคลิปเอาไว้ได้ก็เป็นหนึ่งในผู้โดยสารในรถนี่แหละครับ

แล้วก็เอาไปลงสังคมออนไลน์นะครับ
เพื่อจะร้องเรียนนะครับ
เพื่อให้เห็นการกระทำของ

เป็นรถร่วมบริการช่วงเวลาประมาณ
ทุ่มของวันที่สิบเมษายนที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี้

สังเกตเห็นคุณตาอายุประมาณแปดสิบปี
คุณตาอายุมากทรงตัวไม่ไหวก็เลยเกาะเสาตรงทางขึ้น
เพราะกลัวล้มเนื่องจากรถออกตัวแรง
ขณะนั้นกระเป๋ารถเมย์ตะโกนเสียงดังให้คุณตาเดินชิดใน
ซึ่งคุณตาก็พยายามที่จะชิดใน แต่เป็นช่วงที่รถออกตัวอยู่
ประกอบกับมีคนยืนเบียดอยู่ภายในรถพอสมควร
จึงไม่สามารถชิดในสุดได้ทำให้กระเป๋ารถเมย
ซึ่งเป็นผู้หญิงไม่พอใจ แล้วก็เหยียบไปที่เท้าคุณตา
พร้อมทั้งมองด้วยสายตาอาฆาตซึ่งทุกคนก็เห็นหมด
ไม่เท่านั้นสักพักคนขับรถเมคันดังกล่าว
ก็โวยวายแล้วเดินมาชักหมัดต่อยคุณตาไปสองที
แต่ถ่ายไม่ทันจึงมีให้เห็นในคลิปเพียงเท่านี้
นี่เขาบรรยายเอาไว้ แล้วคลิปก็ถูกเผยแพร่
ถูกแชร์ออกไปโอ้โหคนนี่แบบวิพากษ์วิจารณ์กัน

โชเฟอร์ทั้งกระเป๋านี่โทษเนี่ยต้องหนักถึงขั้นไล่ออก

เอ่ยขอโทษว่าจะไม่ทำอีกแล้ว
แต่ก็ไม่เข็ดหลาบก็จะกลับมาทำซ้ำอีก

หรือว่าบางคนก็บอกว่าขอให้ผู้โดยสารที่อยู่บนรถ

โชเฟอร์กับกระเป๋ารถนี้ด้วย

แต่การใช้อารมณ์ร้อนขนาดนี้